โลกรัม ระหว่างทางด้านฉลามทองศิษย์สารวัตรเดช
ครับจากศรีสะเกษ เจอกับทางด้านรถถังสิทธิ์ผู้พันชาติครับ
นักชกจากพิษณุโลกครับ เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับฉลาม
รถถังสิทธิ์ผู้พันชาติ

ฉลามทองมีจังหวะขวางหน้าดันแทงคืนครับ
แล้วนี่ครับแกเสียบโอ้โห
นี่ครับถึงซอกคอเลยครับท่านผู้ชมครับ

ครั้งนี้มุมน้ำเงินได้โอกาสแก้มือแล้วค่อนข้างทำได้ดีเลยครับโอ้แกแข็งแรงครับ
โดนตัดทิ้งลงมาก่อนนะครับแล้วทิ้งด้วยศอกขวาเติมด้วยแข้งขวาอีกครั้งครับ โอ้แล้วดูดึงจังหวะตบซ้าย เคาะเขาก่อนครับ
แล้วนี่ครับหวดเลยครับ
อาการนี่ต้องบอกว่าเก็บอาการเก่งนะครับทางด้านเจ้ารถถังครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปบนเวทีกันก่อนครับ